ช่วงปลายปีนี้นะครับจะมีมหกรรมกีฬาสำคัญก็คือกีฬาซีเกมและเหรียญทองแห่งศักดิ์ศรีก็แน่นอนว่าจะ ต้องเป็นฟุตบอลนะครับครับ
ใช่ครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะเจอกับคู่ปรับเก่า ก็คือเวียดนามนะครับ คือทุกชุดปีนี้เจอกันเกือบทุกชุดแหละนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ชนะเขาเลย นะครับ ครับ อ่า ครับ
ครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกครั้ง เพราะว่าการแบ่งโถในการจับสลากเนี่ยเราอยู่คนละโถกับเวียดนามนะครับแล้วมันก็มีโอกาสหนึ่งในสองที่ถ้าเราอยู่สายนี้เขาก็อาจจะมาอยู่ในสายเดียวกับเรา นะครับหรืออาจจะไปอยู่อีกสายหนึ่งคือโอกาสมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะได้เจอกัน ครับ
จากเดิมนะครับการแข่งขันฟุตบอลซีเกมจะมีกำหนดจับสลากในวันนี้นะครับแต่ว่าล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยยืนยันนะครับว่าการจับสลากการแข่งขันฟุตบอลซีเกมทั้งชายและหญิงนะครับจะมีขึ้นวันที่ สิบห้า ตุลาคมครับรวมไปถึงการจับสลากแบ่งสายกีฬาประเภททีมอื่นๆด้วยนะครับจะมีขึ้นวันที่ สิบห้า ตุลาคมเหมือนกันนะครับการแบ่งทีมวางนะครับเขาจะแบ่งตามผลงานจากการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่แล้วที่เราเป็นแชมป์ นะครับพอเรา ครับ
เป็นแชมป์เนี่ยเราก็ได้อยู่โถที่หนึ่งประเด็นสำคัญก็คือพอเราอยู่โถที่หนึ่งเนี่ยโถที่หนึ่งที่อยู่ในสายเดียวกับเราเนี่ยก็คือเป็นฟิลิปปินส์นะครับทำให้ทางฟิลิปปินส์ที่เป็นเจ้าภาพ อยู่ในโถเดียวกับเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่เจอฟิลิปปินส์แน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงเชียร์อาจจะอาจจะลดได้แต่เรื่องของฝีเท้าหลายๆคนอาจจะมองว่าถ้าเราอยู่กับครับ

ด้วยนะครับสังเวียนหลักครับสังเวียนหลักก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่จะทำให้การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันจะออกหน้าหรือออกหัว

แข่งขันเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมครับ
จุดเปลี่ยนก็คือเรื่องของสนามย่าเทียมเนี่ยแหละ
ที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมกันเป็นอย่างดี

ก็มีความแตกต่างกันนะครับ